เรื่องแรกมาดูที่เรื่องของหวยสามสิบล้านกันก่อนนะครับ
ผู้บังคับการปปยืนยันนะว่ามีพยานเพียงพอในการจะเอาผิดกับอดีตผู้การที่กาญจนบุรีได้
ที่ไปเปลี่ยนสำนวนคดีหวยสามสิบล้าน
ส่วนเรื่องของเจ๊เกียวเจ๊พัดพยานคนสำคัญของครูปีชาวันนี้เขาเรียกว่า

มาเริ่มดูที่ทางฝากฝั่งของตำรวจกันก่อน
พลตำรวจตรีกระมวลเหรียญราชาผู้บังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.
กล่าวถึงการดำเนินคดีเอาผิดตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำพัน
ตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาครองผู้กำกับสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
และร้อยตำรวจเอกจิรายุทธ์ชัชรินกุลรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
สองนายตำรวจที่กันตัวไว้เป็นพยาน
และพยานเหล่านี้แหละคือผู้ที่รู้เห็นการกระทำความผิดด้วย
แต่การที่จะเอาผิดกับตัวการสำคัญเนี่ยแน่นอนมีความจำเป็นที่ต้องกันไว้เป็นพยาน
แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อส่งสำนวนไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชแล้ว
ปปชอาจจะพิจารณาและพยานอาจจะถูกตกเป็นผู้ต้องหาด้วย
แต่ว่าส่วนของปปนั้นเนี่ยกันไว้เป็นพยานนะครับเพราะว่าเห็นว่าคำให้การมีสาระสำคัญที่จะไปเชื่อมโยงถึงตัวการได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการ
ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท เพื่อเป็นพยานยืนยันในสำนวนเพิ่มเติมด้วยว่าตรวจสอบถึงไหนอย่างไรมีพยานส่วนใดบ้าง
ซึ่งจะทำการสอบปากคำหลังจากที่สอบปากคำสองนายตำรวจเสร็จสิ้นก่อน
เพราะขณะนี้เอกสารที่ส่งไปตรวจสอบที่ปอทยังไม่ได้นำมามอบให้กับปปป.

การตรวจสอบลายนิ้วมือการขีดค่าจากกองพิสูจน์หลักฐานกลางด้วย

สองนายตำรวจยอมรับค่ะว่า
มีการแก้เอกสารสำนวนการสอบสวน
ของตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีทั้งแผ่นแล้วก็ทำลายไปแล้ว
แต่คำให้การเดิมนั้นอาจจะยังอยู่ในคอมพิวเตอร์
จึงต้องรอผลการตรวจสอบว่าจะสามารถกู้ไฟล์ได้หรือไม่อย่างไร
ขณะนี้จะมีเพียงพยานบุคคลแต่เพียงพอที่จะแจ้งข้อกล่าวหา
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ส่วนการสอบสวนคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านในวันนี้
นางปะนัญชยาสุขภูมิหรือว่าเจ๊เกียว
แล้วก็นางสาวพัชริดาพรมตามหรือว่าเจ๊พัด
สองเจ๊เนี่ยเดินทางไปที่กองบังคับการปราบราม
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่กองกำกับการห้า
เจ๊เกียวบอกแบบนี้บอกว่าไม่ได้มาตามหมายเรียกนะ
แต่ตอบเพียงสั้นว่าให้ไปรอดูผลในชั้นศาล
อาจจะมีอุบอะไรเด็ดไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ในวันที่สารตัดสินพร้อมยืนยันด้วยว่า
ยังเป็นพยานฝั่งครูปีชาไคร่ครวน

พร้อมบอกว่านางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน

ยังไปขายลอตเตอรี่ตามปกติ
ส่วนครูปีชาก็ไม่มีโอกาสได้พบเจอเลย
ตั้งแต่ที่ได้รับการประกันตัว
ขณะที่ทางด้านของเจ๊พัดสีหน้าสีตาก็เรียบเฉยนะฮะ
ยิ้มแย้มแต่ว่าปฏิเสธที่จะให้พูดคุยกับสื่อมวลชน

คดีเรื่องของความคืบหน้าหวยสามสิบล้านบาท

เตรียมแถลงข่าวรอบสองจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ

ยาวไปถึงรายการพิเศษช่วงเที่ยงบ่าย

หรือไม่อย่างไรอาจจะมีหมายจับบุคคลที่